คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องมีคนไปเจอศพผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่า
แล้วก็ทิ้งเอาไว้ข้างทางสุดท้ายตำรวจเอาตัวแฟนของเขามาสอบปากคำ
รับสารภาพเป็นคนลงมือฆ่าแฟนตัวเองเพราะว่าแฟนเนี่ยมาขอเลิก
มีผู้ชายคนอื่นมาติดพันธุ์จะเลิกใช่ไหม
คุณผู้ชมครับจังหวะที่ฆ่าเนี่ยมือซ้ายอุ้มลูกของผู้หญิงอยู่เป็นลูกติดผู้หญิงนะ
มือขวาเนี่ยเอามือจ้วงแทงจ้วงแทงจนเขาตาย
หน้าลูกอายุเพียงสองขวบอยู่ในอ้อมกอดตัวเองแท้
ภาพที่ลูกต้องเห็นนะครับ
สุดท้ายมันเกิดจากความหึงหวงแต่ว่าพฤติกรรมนี่น่ากลัวเหลือเกินนะครับ
นะตำรวจสภศรีมราชาจังหวัดชนบุรีเดินทางไป
ตรวจสอบศพผู้หญิงถูกแทงเสียชีวิต
แล้วก็ทิ้งศพไว้ป่าย่ามริมถนนขอบอ่างเก็บน้ำบางพระ
ทราบชื่อต่อมาคือนางสาวอนุสราอินทริสอายุยี่สิบสองปีครับ
สภาพศพของเธอนั้นนอนหงายอยู่นะฮะ
ที่ศีรษะมีแผลถูกมีดแทงทั้งที่ศีรษะที่คอที่แขนทั้งหมดสามแผลด้วยกันนะ
ต่อมาตำรวจตามไปรวบตัวแฟนนุ่มของผู้ตายมาสอบสวน
ชื่อว่าสันติภาพประถมกรึกคนนี้อายุเพียงยี่สิบสี่ปีเท่านั้น
เป็นชาวอำเภอบางละมุงนะครับ
เขาทำให้ดูว่าเขาอุ้มอยู่อย่างนี้คุณผู้ชมนะฮะ
คือเขาพาไปดูจุดที่เอามีดของกลางปลายแหลมมีดอันหนึ่งเนี่ย เสื้อผ้าเนี่ย
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุมาให้
แล้วก็สารภาพว่าเขาเป็นคนแทงแฟนจนตายจริงก็พาตำรวจไปชี้จุดเกิดเหตุ
หลักฐานทั้งหมดไปที่สถานีตำรวจนะครับ
สันติภาพบอกว่าเขากับผู้ตายเป็นแฟนกัน
ผู้ตายมีลูกติดมาหนึ่งคนเป็นผู้ชายอายุสองขวบเท่านั้น
ก่อนเกิดเหตุเขากับแฟนมีปากเสียงกันหนักมากที่ห้องเช่า
เพราะแฟนเนี่ยขอเลิกเพราะจะไปคบกับคนอื่น
มีผู้ชายอื่นมาติดพันธุ์เขาว่างั้นอันนี้ฝ่ายผู้ชายบอกนะครับ
แล้วผู้หญิงเนี่ยจะนั่งรถตู้กลับไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
เขาก็บอกเดี๋ยวเขาขี่รถไปส่งไม่เป็นไร
ไปสักประมาณตีหนึ่งของวันที่สิบที่ผ่านมานะคุณผู้ชม
ระหว่างทางเนี่ยนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งโทรเข้ามือถือของฝ่ายผู้หญิง ครับ
ซ้อนท้ายอยู่มีผู้ชายโทรมาโมโหครับจอดรถทะเลาะกันเลยครับ
แล้วก็เอามีดที่พกมาจ้วงแทงคอแทงหน้าของผู้หญิงจนแน่นิ่งไป
แล้วมือนึงเนี่ยมือซ้ายเนี่ยอุ้มลูกอยู่มือขวาจ้วงแทงเมียจ้วงแทงเมียจนตาย
แล้วก็อุ้มลูกอยู่อย่างนั้นนะฮะลากศพเมียเอาไว้ที่ป่าย่ามริมทาง
แล้วก็ขับรถพร้อมกับลูกชายของฝ่ายผู้หญิงหนีไป
สุดท้ายมาถูกจับกลุ่มตัวได้เสียก่อน ฟังเสียงผู้ต้องหาครับ
จะเลิกกันแล้วครับ ผมบอกว่าต่างคนต่างอยู่ครับ แล้วทีนี้ เด็กเขาโทรมาบอกว่า หนูอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปรับแค่นั้นแหละครับผมก็ หลังจากนั้นไปผมก็ หน้ามืดตามัวครับก็เลยผมก็เลยบอกว่า จะไปไหนเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วต่างคนต่างอยู่จบกันด้วยดีครับผม
คือเป็นเป็นแค่สายโทรศัพท์ที่เข้ามาทำให้เราโมโหใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันหลายมันหลายเรื่องหลายรอบแล้วครับ ผมให้โอกาสเขาเยอะแล้วครับ
สามรอบแต่ครั้งนี้เกินไปครับ แล้วเราใช้มีดเอามีดมาจากไหน อ่าอยู่ที่รถแหละครับ ปกติไปทำงานก็จะกินมะม่วงมะม่วงก็ห้อยติดตลอด เบื้องต้นก็ไปไม่รอดถูกจับกุมได้แล้วนะครับโดน
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดี
ตามกฎหมายแต่สิ่งที่มันน่าเป็นห่วงคือลูกชายแหละลูกชาย
ของผู้ตายนะครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะไปอยู่กับใครนะฮะ